มีเหตุที่น่าสะเทือนใจและเศร้าสลดเกิดขึ้น
ที่หน้าโรงเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ

โรงเรียนนครนนวิทยาหนึ่งนะครับ
แม่เนี่ยไปส่งลูกสองคน

ลูกชายคนหนึ่งเก้าขวบคนหนึ่งหกขวบ

พ่อเลิกกับแม่ไปประมาณหนึ่งเดือน
วันนี้ตามมาหาตามมารอที่หน้าโรงเรียน

ปรากฏว่าใช้ปืนยิงแม่นะครับ

ตอนที่เดินเข้าไปสองคนเนี่ย
พอได้ยินเสียงปืนนะ

คนอายุหกขวบอะค่ะคนน้องเนี่ย
วิ่งเข้าไปเหมือนกับว่าจะวิ่งไปเรียกครู

ทะเลาะกันรุนแรงเหมือนตัวพ่อพยายามจะง้อขอคืนดี
ลูกหกขวบวิ่งเข้าไปเรียกครู

แล้วก็เห็นเห็นทุกอย่างค่ะ

ชักปืนมายิงยิงใส่หน้าท้องแม่สองนัด
แล้วก็ยิงเข้าขมับขวาตัวเองตาย
ภาพกล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียนจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ช่วงที่ขี่จักรยานยนต์มาดักรอกันนะครับ

ท่ามกลางความตื่นตกใจของผู้คนที่อยู่ที่นั่นนะครับ
โดยผู้ที่ก่อเหตุชื่อว่านายพิศนุแสงแก้วนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาที่หน้าโรงเรียนมาดักรออดีตภรรยาที่เพิ่งเลิกลากันไปแค่เดือนเดียวนะครับ
ชื่อว่านางสุกัญญาชาญเดชนะครับ
ที่มาส่งลูกชายสองคนที่โรงเรียน
พอนางสุกัญญาขับรถมาส่งลูกแล้วก็จอดอยู่ที่ด้านหน้าโรงเรียน
นายพิศนุก็เข้าไปพูดคุยลูกก็เดินเข้าโรงเรียนนะครับ
ก่อนจะก่อเหตุใช้ปืนยิงภรรยาไปสองนัด
แล้วก็ยิงขมับตัวเองจนเสียชีวิตต่อนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนตนได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัดก็เลยไม่ได้สนใจ
กระทั่งมีเสียงดังขึ้นอีกนัดก็เลยหันไปดูพบว่า
มีผู้หญิงถูกผู้ชายใช้ปืนยิงล้มนอนอยู่ที่พื้น
ที่ผู้ชายจะใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงขมับตัวเองจนล้มลง
จึงรีบวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากครูในโรงเรียน
โดยไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพราะขณะที่ตนยืนอยู่นั้น
ก็ไม่ได้ยินเสียงของทั้งคู่ทะเลาะกันแต่อย่างใด
ผมก็เดินออกมาปุ๊บจะมาเอารถ จะมาเอารถเสร็จปุ๊บได้ยินเสียง เหมือนว่าเหมือนเป็นประทัดหรือกระจับเนี่ยมันดัง
ก็ไม่ได้หันไปมองหรอกพอได้ยินเสียงครั้งที่สองปุ๊บผมถึงได้หันไปมองเห็น
เห็นผู้ชายเขากำลังยิง ผู้หญิงอยู่คงจะเป็นแฟนเขาอะยิงอยู่ ผู้หญิง
ก็ซุบลงไป พอยิงไปนัดที่สองปุ๊บก็ยิงยิงไปปุ๊บเขานึกว่าผู้หญิงอะตายแล้วเขาเลยยิง
ขมับจอดตัวเองอีกทีนึงตัวเองตายไอ้ลงไปทุบจากพื้นข้างล่างท้ายรถมอไซค์
แล้วก็มีลูกเขาวิ่งเข้ามาเรียกพ่อ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มันหลังจากนั้นก็ได้เรียกรถพยาบาลมา ลูกเขาได้มาเรียกพ่อว่ายังไงครับผม
บอกว่าพ่อพ่อตื่นพ่อพ่อพ่อตื่น นะครับแล้วพ่อตื่นพ่อตื่นพ่อพ่อไม่ตื่นเขาก็นั่งอยู่งั้น
เนี่ยค่ะ สะเทือนใจตรงที่เนี่ยลูกอยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้โห ครับ

ญาติของพ่อนะคะก็คือญาติของคนที่ก่อเหตุ
ก็คือนายสุรเชษเพ็งเกล่าบอกว่าช่วงเช้าเนี่ย
นายพิษณุที่ก่อเหตุก็โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ไป
พูดคุยลักษณะสั่งเสียครับแต่ตัวเองก็นึกว่าพูดเล่น
พอมารู้ข่าวเนี่ยตกใจมาก
เพราะปกตินายพิษนุใจเย็นนิสัยดีขยัน
ส่วนเรื่องครอบครัวก็รู้ว่าแยกกันอยู่กับภรรยามาประมาณเดือนนึง
คือนายพิษนุไปทำงานต่างจังหวัด
กลับมาก็รู้ว่าภรรยาเนี่ยย้ายข้าวของออกไป
ไปอยู่กับสามีใหม่นี่เป็นข้อมูลของญาตินะคะ
แล้วก็เอาลูกสองคนไปด้วย
แล้วก็มีข้อมูลจากพี่สาวของนายพิษณุ
พี่สาวเล่าให้ฟังว่านายพิษณุเนี่ยอยู่กินกับภรรยามาสิบสี่ปี สิบสี่ สิบสี่ปี
ปีค่ะแต่หลังเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
ภรรยาก็แยกตัวไปอยู่ที่อื่นเอาลูกไปด้วย
ขวบคนหนึ่งเก้าขวบคนหนึ่ง
ตัวนายพิษนุก็ตามง้อแต่ง้อเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
จนภรรยาแยกไปสักเกือบเกือบเดือนนะคะ ครับ
ตัวนายพิษนุดื่มเหล้าย้อมใจทุกวันพี่สาวบอกแบบนี้
ก่อนมาก่อเหตุเนี่ยดื่มเหล้าทุกวัน
พยายามจะง้อวันที่มาหน้าโรงเรียนก็คือตั้งใจจะมาง้อ
เมื่อเช้าเนี่ย แต่ก็ไม่สำเร็จ อืมเนี่ยค่ะ คือที่ที่โทรไปสั่งเสียญาติเนี่ยญาติบอกว่า
รศัพท์ไปบอกลักษณะว่าหากเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องมาชนะสูตรศพเขานะ
ให้จัดงานศพสามวันได้เลยแล้วก็เผาได้เลย

อืมเนี่ยค่ะลองฟังเสียงของญาติคนนี้ดูหน่อยนะคะ
นายสุรเชษฐ์เพ็งเกลาค่ะ

แล้วหลังจากนั้นพอกลับมา กลับมาแฟนเขาก็
แยกออกไปเลยพี่ย้ายออกไปอยู่นอกบ้านเขา

ใช่ แล้วพอหลังจากนั้นพอผู้ตายเนี่ยเขาไปทำงานข้างนอก

แล้วภรรยาก็แยกออกไปอยู่เลย
คือว่ากลับมาแล้วเขาก็แยกไปอยู่เลยพี่
เราได้สอบถามสาเหตุกับเขาไหมว่า
ทำไมภรรยาเขาถึงแยกออกไปอยู่
อันนี้เขาว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวเขา

ตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็อยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราชรัตนาธิเบสนะคะ
ข้างศพของนายพิศนุก็เจอปืนลูกโม่จุดสาม
คือปืนเนี่ยถูกยิงไปสามนัด แต่ว่าในกระเป๋ากางเกงเจอกระสุนอีกสิบสองนัดนะคะอืม